ฟนคลับกรี๊ดลุ้นกันให้กลับมา return ยุ่งกับเขาทำไม
อ้าวแล้วถ้าพี่พูดอย่างนี้เราทำรายการต่อไม่ได้เลยนะ

อ้ำพัชราภาเนี่ยเขาเข้าไปคอมเมนต์ภาพอดีตหวานใจต่อ

เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้เลิกรากันไปนานหลายปีแล้วนะ
สำหรับคู่ของนางเอกสาวซุปตาอ้ำเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าทั้งคู่เองมีสถานะที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

นะฮะคุณจาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุณอ้ำ

คุณอ้ำเนี่ยเห็นก็เลยเข้าไปคอมเมนต์เอาไว้

ฮ่าแค่นี้แค่นั้น

ซึ่งเพื่อนได้ตอบกลับไปนะ

แล้วเพื่อนเขาก็ได้ตอบกลับไปนะบอกว่า
ยังเหมือนเดิมไม่อยากกลับบ้านสองพี่น้อง อ่า

เขามีพี่น้องด้วยแล้วก็สนิทกับคุณจาแล้วคุณ

ตั้งแต่นี้ยังสนิทกัน ใช่เนี่ยสนิทกันเป็นกรุ๊ป

นั่นชาย ทางทางนี้ผู้ชาย นัน ทวีป คนเขาก็ ไปแซะกันอีกค่ะ ว่าก็เหมือนว่าไปเจอกันที่นั่นหรือว่าแบบว่า เอ๊ะ ไปด้วยกันหรือ เปล่า เพราะว่าร้าน เป็นสถานที่ เดียวกันเนี่ย คือสองภาพที่เปรียบเทียบคือร้านเดียวกันคน นั้นชายนันทวีปทำไม เขาเปลี่ยนไปแล้วอะเออ อ๋อ เขาจา ต้องไปกับอ๋อ เออ ใช่อืม

เลี้ยงวันเกิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ

เขาไม่มีเสียอาการหรือไม่มีเออเขาคือเขาก็

ก็คือเป็นเพื่อนกันนะคุณตอสอยู่ที่ญี่ปุ่น

ตอนนั้นตอนนี้น่าจะจบกลับมาแล้วผมไม่แน่ใจนะ
แต่เมื่อก่อนนี้เป็นหนุ่มหน้าใสตอนนี้เป็นเซอร์แล้ว

เอออันนี้เป็นงานเลี้ยงของวันเกิด
เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มแล้วก็ไปเจอคุณตอสที่นั่น
ก็ไปถ่ายรูปกันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
คุณหนุ่มคุณรู้เยอะมากเลย

คนเชียร์ให้ลุ้นให้ return เออ

จากคุณในสายคุณนี่คุณว่าลีไหม?